ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ชายชาวต่างชาติทะเลาะกันกับภรรยาคนไทยน้อยใจครับ
แล้วก็ดิ่งมาจากคอนโดชั้นสี่ลงมากระแทกพื้นบาดเจ็บสาหัส
แล้วไม่ยอมไปโรงพยาบาลโอ้โหต้องไปเกลี้ยกล่อมกัน
สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ

สุดท้ายก็กระโดดลงมาแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ตำรวจสพเมืองพัทยาพร้อมกู้ภัยสว่างบริบูรณ์เข้าไปตรวจสอบ
เหตุการณ์คนตกจากคอนโดมิเนียมภายในซอยพระตำหนักห้าหมู่เก้า
ตะบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ที่เกิดเหตุนั้นพบนักท่องเที่ยวชายชาวต่างชาติ
ซึ่งเป็นชาวเยอรมันอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
กางเกงขาสั้นเพียงตัวเดียวแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
นอนอยู่ที่บริเวณทางเดินของคอนโดมิเนียม
สภาพนั้นแขนข้างซ้ายก็หักแล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกาย
แล้วก็มีภรรยาชาวไทยนั่งร้องไห้ประคองร่างเอาไว้นะครับ
กู้ภัยนั้นต้องเข้าไปปฐมพยาบาลครับ

แต่ว่าคนเจ็บถึงแม้ว่าจะเจ็บมากก็ตามนะฮะ
ไม่ยอมไปโรงพยาบาล ไม่ยอมไปหาหมอไม่ยอมรักษาตัว
เจ้าหน้าที่กับภรรยาต้องเกลี้ยกล่อมกันนานเป็นชั่วโมงครับ
สุดท้ายก็ไม่ไปไม่สำเร็จครับ
แล้วก็สิ้นใจขาดใจตายตรงนั้นเลยคุณผู้ชม
จากการสอบปากคำนางสาวศรีจันทราโกสัยดินอายุ ยี่สิบหก ปี

ทำให้สามีนั้นน้อยอกน้อยใจก็เลยกระโดดลงมาจากห้องพัก
ชั้นสี่ลงมากระแทกพื้นบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ก่อนหน้านี้เนี่ยสามีเคยขู่ด้วยว่าจะฆ่าตัวตาย
จะฆ่าตัวตายแต่ไม่เคยก่อเหตุขึ้นจริงจนกระทั่งมาก่อเหตุ

สุดท้ายก็ต้องนำศพไปไว้ที่โรงพยาบาลบางละมุงแล้วก็เตรียมชนะสูตรก่อน
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก่อนจะมอบร่างให้กับญาตินั้น
นำไปประกอบพิธีต่อไปเพราะว่าต้องประสานญาติที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ